แล้วก็เป็นรถติดแก๊สต้องตรวจสอบให้ดี
เพราะว่าอาจจะเกิดเหมือนเหตุการณ์ที่

เกิดเหตุการณ์รถเนี่ยเป็นรถมือสองคุณผู้ชมเพลิงไหม้

การตรวจสอบเพราะว่าเจ้าของรถเพิ่งไปซื้อมาแล้วก็ขับได้เพียงสามวันก่อนจะเกิดไฟไหม้ขึ้นมาครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งนำรถน้ำเข้าไปดับไฟรถยนต์ที่กำลังถูกไฟโหมลุกไหม้อยู่นะครับ
บนถนนสายบางปูนครศรีธรรมราชตำบลปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
จนเสียหายทั้งคันอย่างที่เห็นโดยเปลวไฟเนี่ยเผาไหม้รถยนต์จนเหลือแต่โครงเหล็กเลยนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมเพลิงได้ในเวลาต่อมาแต่ก็ไม่ทันแล้ว
ขณะตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชก็เข้าไปตรวจสอบ พบว่านายยุทธนาสวัสดิพันธ์อายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของรถ
แล้วก็นางสาวอัชราเจ็ดวันนะอายุยี่สิบเอ็ดปีซึ่งเป็นภรรยา
ทั้งสองคนนั่งมาด้วยกันก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุเกิดขึ้นขณะขับรถคันดังกล่าวออกมาจากบ้านครับ
เพื่อพาภรรยานั้นไปทำธุระซึ่งไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับตัวเองครับ
กมือ พอจอดปั๊บก็ เปิดประตูลงมานะออกมาสองคน นะเสร็จแล้วก็ จะเปิดฝากระโปรงเพื่อจะดึงว่าแบตเตอรี่ออก ไม่ทันแล้ว
ก็เลยโทรไปแจ้งไปที่หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็ กว่ารถจะมาก็เป็นสภาพอย่างเงี้ย นายยุทธนาก็
ยังบอกอีกว่าหลังจากรีบพาภรรยาลงจากรถก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นบริเวณที่หน้ารถ
ทำให้เปลวเพลิงนั้นลุกลามไปทั้งตัวรถแล้วก็เสียหายทั้งคันอย่างที่เห็นนะครับ
สำหรับรถยนต์คันดังกล่าวนะครับนายยุทธนาซื้อมาจากเต็มรถยนต์มือสอง
ย่านตลาดลีวัฒนาถนนพัฒนาการคูขวางตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ในสภาพติดตั้งแก๊สรถยนต์มาให้แล้วก็เพิ่งขับได้เพียงสามวันเท่านั้นเองคุณผู้ชม
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ
เมืองต้นตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุของเพลิงไหม้รถยนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่รถยนต์มือสองไม่ดีแต่ว่าต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนำมาขับด้วยนะครับ